นี่แล้วก็ท่านี่ท่ากินเลยนี่เลย คุณผู้ชมน่าจะทราบอยู่แล้วถ้าทำท่าแบบนี้ต้องเป็นเรื่องราวของก๋วยเตี๋ยวอย่างแน่นอน นี่ฉันนวดท้องรอ ใช่แล้ว

นะครับเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นชามละสิบบาทที่จังหวัด
สุพรรณบุรี ถูกไหม ถ้าถูกกว่านี้ก็ต้องฟรีกันแล้วล่ะไป ดูกันเลยครับคุณผู้ชมครับ สิบ บาท ค่ะ
เห็นตามป้ายเลยก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำไก่ตุ๋นชามละสิบบาท
เชื่อไหมล่ะทีนี้สิบบาทเท่านั้น โอ้ โห สิบบาท จริงๆเห รอ
ซึ่งราคานี้เขาบอกว่าเป็นราคาแบบเป็นมิตรขายดิบขายดี
ตั้งอยู่ในตลาดค้าส่งอูยาตำบลดอนกำยานอำเภอเมืองสุพรรณบุรีนะครับ
ซึ่งก็เป็นของนางสมบูรณ์พันธุระอายุ สี่สิบเจ็ด ปีแม่ค้าบอกว่า
เปิดขายมาเกือบสามเดือนแล้วเพิ่งจะเปิดเองนะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยเธอเคยไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ฉีกสิบบาท
แล้วก็เลยคิดว่าไอ้ขายสิบบาทมันมีกำไรได้ยังไง
ไม่เชื่อก็เลยขายเองซะเลยลองมาขายดู
แล้วก็ผ่านไปไม่กี่วันครับเธอบอกว่าขายดีมาก
จากปากต่อปากปากต่อปากต่อลูกค้านะครับเขาบอกต่อกันไป
เมื่อบวกลบต้นทุนกำไรดูแล้วปรากฏว่ามีกำไรดีพอสมควรครับ
สามารถขายต่อไปได้ก็เลยทำมาตลอดครับ
ปัจจุบันเนี่ยขายได้อยู่ที่ประมาณวันละ สองร้อยถึงสามร้อย ชามนะครับ
โอ้โหลวกกันมือหงิกเลย

กำไรวันละประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย บาทครับ

ในสภาวะเศรษฐกิจแบบนี้นี่ถือว่าอยู่ได้สบายเลยนะ

เจ้าของร้านบอกว่าเน้นที่วัตถุดิบที่ดี

ลูกค้าส่วนใหญ่เป็นกลุ่มผู้ใช้แรงงานและผู้ที่มีรายได้น้อย
ที่มากินที่ร้านแล้วก็สั่งใส่ถุงกลับบ้าน
ซึ่งราคาเท่ากันนะถ้าจะใส่ถุงกลับบ้าน

และยืนยันว่าจะขายราคานี้ตลอดไป
เพื่อให้ทุกคนทุกอาชีพได้กินของดีราคาถูก

เขาบอกว่ามีเงินยี่สิบบาทกินได้สองชาม

ส่วนน้ำเปล่ามีให้ดื่มฟรีอีกต่างหาก

โอ้โหตายแล้วมาร้านนี้อิ่มสบายท้อง
ในราคาสบายกระเป๋าอีกด้วย

ไม่ดูไม่ได้แล้วโอ้โหปลื้มไหม ปลื้มใจปลื้มใจ

สมนาคุณกันต่อเลยนะคะสำหรับ

พูดถึงเรื่องการทานก๋วยเตี๋ยวไปแล้ว
กินขาวไม่กินหวานไม่ได้
ถูกต้อง ไปกินกันต่อเลยสำหรับเขาเรียกว่าเป็นขนมถังแตก
รู้จักกันดีอยู่แล้วขนมถังแตกโตเกียวที่จังหวัดยะลา
แต่ว่าที่นี่มันขึ้นชื่อขนาดที่ว่าผู้ว่าจังหวัดยะลายังต้องต่อคิวซื้อกันด้วยเลย
มีการรัดคิวนะ ไม่มีค่ะแถวยาวขนาดไหนก็ต่อค่ะ
คิวยาวจริงดูเลยค่ะดูกันชัดไปเลย คนแน่นเลย

ถูกต้องนายดลเดชพัฒนรัฐนะคะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาถึงกับต้องมาต่อคิวซื้อ
เพื่อพิสูจน์ความอร่อยของขนมถังแตกโตเกียว
ร้านของนางอำพรสุขปางร้านนี้ด้วยตัวเองเลย
ก่อนที่จะการันตีว่าอร่อยจริงเนื้อนุ่มไม่ผิดหวังค่ะ
บางคนถึงขั้นยอมรอนานเป็นชั่วโมง
เพื่อซื้อขนมถังแตกติดมือกลับบ้านไปทานเลย
เมื่อกี้ผมผมมาเยี่ยมนะครับเขาก็จะให้ผม ซื้อก่อน
ผมก็บอกว่าเขาต่อคิวมาเนี่ยเขารอกันถึง หนึ่งชั่วโมง
ชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงนะครับ
ผมจะไป ลัดคิวไม่ได้ก็เลยต้องมาต่อ
คิวเนี่ยครับยาวยาวมากเลย
เพื่อจะรอซื้อขนมถังแตก
ถูกต้องแล้วล่ะครับท่านผู้ว่าครับเราต้องต่อคิว
จะได้รู้ว่าความอดทนนั้นมันจะทำให้ขนมอร่อยขึ้นไหม

อำพรสุขปังอายุหกสิบหกปี
เจ้าของร้านขายขนมถังแตกโตเกียวเปิดเผยว่าขายขนมถังแตกมากว่า สี่สิบ ปีแล้วค่ะ
โดยจะขายเฉพาะในงานสมโพธิหลักเมืองและก็งานกาชาติของจังหวัดเท่านั้น
ขายดีเป็นประจำทุกปีด้วย
ไม่มีหน้าร้านขายที่ไหนมาขายเฉพาะในงานแบบนี้
ถูกต้องแล้วแล้วก็ขายดีแบบนี้เป็นประจำทุกปี
เพราะว่าเป็นสูตรที่ทำขึ้นมาเองแล้วก็รสชาติเนี่ยอร่อยแป้งนุ่ม
อย่างที่ท่านผู้ว่าบอกเลยซึ่งมีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด
ตายแล้วดิฉันเห็นขอหยุดมองกันได้ไหมคะ
น้ำลายก่อนมีให้เลือกอุ้ยตาย
อันนี้เงินมีให้เลือกด้วยกันสามไส้ก็คือไส้มะพร้าวนะคะ
ไส้ถั่วแล้วก็ไส้สังขยา แล้วแต่คุณชอบไส้อะไร สามไส้นะ
ผมชอบนี่ไส้มะพร้าวคือมันหอมหวาน
ถ้าเป็นดิฉันนะต่อคิวแล้วใช่ไหมเอาอย่างละไส้
จะได้คุ้ม ต่อทั้งทีเป็นชั่วโมงนะ ใช่
ซื้ออันเดียวมันก็ไม่ได้ใช่ไหมแต่ละคนนี่ถือหลายชิ้นเหมือนกันนะคะ
ไม่ได้ชิ้นเดียวนะคะแล้วแต่ความชอบเลยก็เลือกเอารับประทานกันได้นะคะ
โดยจะขายในราคาแผ่นละห้าสิบบาท ถูกมาก
ใช่แล้วทำให้มีรายได้ไม่ต่ำกว่าวันละฟังดีนะคะ
ไม่ต่ำกว่าวันละสามหมื่นบาท โอ้โห คือวันเดียว

ซึ่งผู้ว่าก็การันตีรสชาติแล้วด้วยนะคะ
แล้วก็ลูกค้าที่ซื้อไปทานก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าอร่อยถูกใจจริง
สมกับที่ต่อคิวซื้ออย่างยาวนานแบบนี้
คุณเคยต้องไปต่อคิวซื้ออะไรแบบนี้ไหม?
เคยเหมือนกันคือการที่ไปต่อคิวแบบนี้ผมว่ามันทำให้รสชาติของอาหารมันอร่อยขึ้น

รู้สึกว่ามันต้องอดทนรอแล้วมันก็อยากรู้ว่ามันจะอร่อยขนาดไหนเหมือนกันนะ
แต่รับประทานไปแล้วก็รู้สึกคุ้มค่าแต่ไม่มาแล้วล่ะ
เอ้าถ้ามีงานแบบนี้ก็อย่าลืมไปอุดหนุนกัน
ใช่เพราะว่าคุณบี้เขาบอกว่าขายแค่เฉพาะงานกาชาติแล้วก็งานสมโพธิเมืองเท่านั้นนะคะ

หรือว่าใครเคยทานที่ไหนอร่อยก็ส่งไลน์มาบอกเราก็ได้นะ
อยากรู้เหมือนกันเดี๋ยวจะตามไปดูว่าอร่อยจริงหรือเปล่า
อะส่วนช่วงนี้มาดูอีกหนึ่งร้านเขาบอกว่าเป็นร้านที่พลาดไม่ได้นะ
ถ้าคุณผู้ชมแวะเวียนไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชควรจะ

บอกเส้นปลานี้ทานแล้วไม่อ้วนด้วยใช่ไหมคะ?

หลายคนบอกว่าไม่อยากทานก๋วยเตี๋ยวมันเป็นแป้งเดี๋ยวมันอ้วน
บางร้านเขาเอาแป้งมาเยอะเกินไป
แต่ว่าร้านนี้เขาบอกว่าจัดเต็มด้วยเนื้อปลา
เพราะฉะนั้นเนี่ยรสชาติมันจะเหนียวหนึบหนับอร่อยแน่นอน
ฉันชอบนะเส้นปลามันจะแบบเหนียว ใช่ครับ
นี่ครับที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวปลาต้องยกให้ร้านนี้ก็คือ
โกอ่างเส้นปลาอยู่บริเวณถนนเอกนครร้านนี้ครับ

จุดเด่นที่นี่ก็คือการนำปลามาทำเองเป็นเส้นสีต่าง
แทนเส้นก๋วยเตี๋ยวหรือที่เรียกว่าก๋วยเตี๋ยวเส้นปลาหลากสีครับค่ะ
ดึงดูดลูกค้าได้เป็นอย่างดีนะครับ
ใครไปใครมาเนี่ยก็ต้องมาแวะร้านนี้
ซึ่งนางวิพารัฐรัตนพันธ์ลูกสาวของเจ้าของร้านเล่าว่า
เดิมทีก็เปิดเป็นร้านอาหารซีฟู้ด

หันไปเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวปลาแทนแต่ยังคงคอนเซ็ปต์นะครับ
ความแปลกใหม่นั่นเองจึงเกิดไอเดียขึ้นมา

โดยใช้เทคนิคเดียวกันกับการทำเส้นพาสต้า

ใช่เพราะฉะนั้นที่คุณผู้ชมเห็นไปเมื่อสักครู่นี้

นั่นเขาทำมาจากหมึกของปลาหมึกนะครับ

นี่แหละครับมีเส้นปลาสีดำทำจากหมึกของปลาหมึกนะครับค่ะ
นี่มีประโยชน์ด้วย
มีเส้นปลาสีส้มเขาทำมาจากปลาเหมือนกัน

นั่นมันผงเครื่อง เทศ จริง

แล้วก็ยังปรุงรสด้วยเส้นปลาได้เป็นอย่างดีนะ
เพราะว่าเขาใช้เนื้อปลาแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเอง

ถูกต้องเหล่าบรรดาลูกชิ้นปลาเมื่อกี้นี่เป็นแบบลวกจิ้ม อืม
ร้านเนี่ยเขาบอกว่าเป็นร้านประจำของลูกค้าทุกเพศทุกวัยนะครับ
โดยเฉพาะกลุ่มคนรัก สุขภาพนี่ไง

เด้งมากเด้งยิ่งกว่าลูกปิงปองอีก
คุณนั้นเกินไปแล้วไม่ต้องใช้ลูกปิงปองแล้วมั้ง

คุณผู้ชมค่ะเมื่อสักครู่มีคนถามมาว่า
สารคามด้วยค่ะคุณผู้ชมใครก็มีเวลาก็แวะเวียนไปดูความสวยงามด้วยตาของตัวเองกันได้นะจ๊ะ
แต่ว่าในช่วงของตลอดกินวันนี้ค่ะคุณค่ะคุณชนะคุณพาไปทานก๋วยเตี๋ยวอีกแล้ว
ผมไปมาแล้วคือผมเป็นคนชอบทานเส้น
เป็นคนชอบเส้นเป็นเด็กเส้นเนอะ
ใช่ คือทานเส้นดีเพราะว่าใครที่ไม่กินเส้นก็มักจะไม่ถูกกับคนนู้นคนนี้
คุณก็เลยเป็นพวกที่ทานเส้นดีกว่า ถูกต้องครับ

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาไปดูร้านนี้ผมไปทานมาแล้วพี่บูลหนึ่งห้าโคตรเครื่องที่จังหวัดนนทบุรี
มันเป็นยังไงอะเครื่องมันต้องเยอะมากใช่ไหม อร่อยแถมชามเบอร์เริ่มเทิมหนักใหญ่จริง
ไม่หมดแต่พากันไปเนี่ยไปกันเยอะเจ้าของร้านก็น่ารักอีกด้วยไปดูกันหน่อยนะครับ
ร้านนี้เขาบอกว่าโอ้โหจัดหนักจัดเต็มเครื่องจริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งเครื่องทะเลนะครับ
กุ้งตัวโตหอยสดด้วยแหมพูดแล้วก็น้ำลายสอคุณผู้ชมครับ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าเดี๋ยวผมจะไปด้วยเจ้ารถคันนี้
Isuzu D-Max Highlander รถคู่ใจของผมในวันนี้ครับ ไปกันเลย
มาถึงจนได้นะครับคุณผู้ชมครับกับร้านพิบูลหนึ่งห้าโคตรเครื่องเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่
บอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มกับเครื่องทะเลนะครับเขาบอกว่ากุ้งตัวใหญ่เริ่มเทิมล้นชานเลยทีเดียว

ปลานี่ก็สดแล้วก็เนื้อเด้งดึงเลยทีเดียวคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นไปดูกันดีกว่าว่าข้างในเขามีอะไรบ้างครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับมาถึงช่วงสำคัญของตลอดกินของเราในวันนี้แล้ว
มาถึงกันแล้วนะครับสำหรับร้านพิบูลหนึ่งห้าโคตรเครื่อง
ตอนนี้ผมอยู่กับเจ้าของร้านคุณพี่โอ๊ต
นั่นก็คือคุณนพดลทองประเทือนะครับ
ร้านของเราเนี่ยมันมีอะไรที่เป็นพิเศษบ้างครับ
ที่เป็นพิเศษก็คือตามชื่อร้านเลยฮะ โคตรเครื่อง ครับผม ครับ อ่า
ก็จะมีเครื่องเยอะค่อนข้างเยอะ ครับผม
ตัวเนี้ยจะเป็นชามยักษ์ชามใหญ่ที่สุดของร้านชื่อว่าโคตรสะใจ
ส่วนเมนูอื่นที่เห็นแล้วครับ
อันนี้จะเป็นพวกเมนูที่เรียกว่ามากกว่าก๋วยเตี๋ยว ครับ
ครับผมจะมีอ่าอันนี้จะมีชื่อว่ากุ้งร้องไห้
เมนูนี้จะเป็นลาบครับผมลาบปลาแซลมอน
อยากให้ลูกค้าได้ทานของที่มันมีราคาสูง ครับ
ครับผมเลยเอาปลาแซลมอนมาลงเอากุ้งแม่น้ำมาลง
เห็นบอกว่ามีทีเด็ดตรงที่ล็อบสเตอร์ก็มีด้วย

เป็นเป็นอีกหนึ่งเมนูเด็ดของที่นี่เหมือนกัน
ใช่ครับอ่าชามยักษ์ตัวนี้จะอยู่ที่ราคา แปดร้อย บาท ครับผม
แล้วนอกจากนี้ล่ะครับเห็นมีลดหลั่นลงมาอีก
สังเกตง่ายคุณผู้ชมเดินทางมาเนี่ยจะเห็นสี่แยกไฟแดง

เป็นสามแยกนะฮะแล้วก็จะอยู่ด้านซ้ายมือชัดเจนซอยพิบูลหนึ่งห้า

ก็จะมาเจอกับร้านพี่บูลหนึ่งห้านี่แหละได้อร่อยกันแน่นอน
เพราะฉะนั้นทนไม่ไหวแล้วคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราขอชิมหน่อยได้ไหม

ชาติเป็นยังไงเดี๋ยวบอกเลยว่าร้านนี้แซ่บมากนะครับ
ไปทานกันมาเรียบร้อยโอ้โหท้องตึงเลยครับคุณผู้ชมครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าชามยักษ์แบบนี้มันหนักเครื่องสุด
เพราะว่าร้านนี้ชื่อว่า พิบูลหนึ่งห้าโคตรเครื่องครับผ
โอ้โหอย่าลืมที่จะมากันนะครับสำหรับร้านนี้
แล้วคุณล่ะ มาหรือยัง
โอ้โหใหญ่มาก

พุงคุณน่ะกินคนเดียวใช่ไหม
กินคนเดียวไม่หมดทีมงานก็ต้องมาช่วยรับประทานด้วย
ที่เหลือจากนั้นไม่มีห่อมาฝาก

ร้านนี้เนี่ยตั้งอยู่ที่ซอยพิบูลสงคราม สิบห้า นะครับ
ร้านอยู่เนี่ยริมแม่น้ำเจ้าพญาบรรยากาศดี
บรรยากาศดีนั่งทานก๋วยเตี๋ยวไปมองเห็นแม่น้ำเจ้าพระยาไปด้วย
แต่แนะนำกันหน่อยนะครับใครที่จะไปก็ถ้าจะโทรไปจองโต๊ะก่อนก็ได้นะครับที่
หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด สอง สาม สี่ ห้า สาม หก สี่ สาม

โทรไปจองก่อนแล้วกันเพื่อความชัวร์เพราะว่าลูกค้าเยอะมาก ถูกต้อง
และก็ใครที่อยากจะทานเมนูพิเศษก็สั่งล่วงหน้าไว้ได้ด้วยใช่ไหม

ดิฉันฝากคุณสั่งหน่อย แล้วคุณก็ไปจ่ายตังค์ให้ด้วย
ฝากสั่งได้แต่ฝากจ่ายไม่ได้นะครับ
เอาล่ะถ้าใครอยากสนใจอยากจะไปลองว่ามันอร่อยจริงหรือเปล่า
เพราะว่าตลอดกินของเราไปแล้วคุณล่ะไปหรือยัง
ไปลองกินดูอร่อยแค่ไหนถูกใจหรือเปล่า
บอกกันด้วยนะคะช่วงนี้พักกันครู่เดียว

วันนี้พาไปดูรถพุ่มพวงที่รู้จักกันดี

ถูกต้องแล้วเดี๋ยวสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาค่ะ